คุณผู้ชมครับในช่วงฤดูฝนที่มีฝนตกชุกแบบนี้
จากจะต้องระวังอันตรายเกี่ยวกับน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำล้นตลิ่งน้ำท่วมฉับพลัน
รวมไปถึงน้ำป่าไหลหลากแล้วเนี่ยนะครับยังมีอีกหนึ่งภัยที่ต้องระวังและต้องย้ำเตือนกัน
นี่คือภัยที่เกิดจากดินถล่มนั่นเองครับด้านหลังที่เห็นอยู่หน้าขณะนี้
นี่คือรถสามคันครับที่เตรียมไว้สำหรับเคลียร์พื้นที่
ถ้าหากต้องเผชิญกับภัยพิบัติดังกล่าวนะครับส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ดินถล่มนั้น
อธิบายให้คุณผู้ชมฟังง่ายๆแบบนี้นะครับดินโคลนถล่มนั้นเกิดจากการที่มีมวลดินและมวลหินจำนวนมากครับ
ตกลงมาตามที่ลาดเชิงเขาจากแรงโน้มถ่วงของโลกโดยปัจจัยหลักๆที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ดินถล่ม
ก็เกิดจากการที่มีฝนตกอย่างหนักและตกรุนแรงอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงแรงสั่นสะเทือนที่เกิดจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
ที่เห็นด้านข้างผมณขณะนี้นี่คือภูเขาหินตะกอนครับที่มีความสูงประมาณห้าสิบเมตร
ถ้าหากมองดูแล้วจะสังเกตว่ามีป่าไม้ขึ้นค่อนข้างบางตาเลยทีเดียวนะครับส่วนช่วงกลางภูเขาแห่งนี้นั้นเนี่ยนะครับ
ก็มีลักษณะเป็นพื้นที่ลาดชันเอียงประมาณสามสิบองศามีเนินตะกอนดินขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งพื้นที่ที่มีสภาพแบบนี้แหละครับเป็นพื้นที่ที่เอื้อต่อการเกิดเหตุการณ์ดินถล่มในช่วงฤดูฝนครับ
คุณผู้ชมครับและถ้าหากบริเวณนี้เองเริ่มมีฝนโปรยปลายลงมาเนี่ยนะครับน้ำฝนที่ตกลงมานั้นก็จะซึมลึกเข้าสู่ชั้นดินและชั้นหินบริเวณดังกล่าว
แน่นอนครับถ้าหากชั้นดินและชั้นหินบริเวณเชิงเขาไม่สามารถที่จะรับน้ำฝนต่อไปได้อีก
ธรรมชาติก็จะเริ่มส่งสัญญาณมาแล้วนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้เองกำลังจะกลายเป็นพื้นที่ที่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ดินถล่มนะครับ
แบบนี้นะครับมีลักษณะคล้ายกับเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าเท่านั้นยังไม่พอครับเสียงของต้นไม้ล้มเบียดกันดังไกลมากว่าห้ากิโลเมตรจากป่าลึก
น้ำในแม่น้ำลำทานครับจากใสๆก็จะกลับกลายเป็นสีขุ่นเหมือนสีโอวัลตินนะครับ
เราจะเริ่มได้กลิ่นของซากพืชนะครับรวมไปถึงต้นไม้สดที่ลอยมากับกระแสน้ำ
และถ้าหากบริเวณนี้เองฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่องและตกหนัก
จนทำให้มีปริมาณน้ำฝนสะสมมากถึงสามร้อยมิลลิเมตรภายในหนึ่งวันก็จะทำให้เกิดเหตุการณ์ดินถล่มขึ้นมาทันทีนะครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ามวลดินและมวลหิน
ถล่มลงมาจากบนภูเขานั้นสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ไกลกว่าสิบเท่าของความสูงชันในแต่ละพื้นที่
และปัจจุบันนี้เองเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับมีถึง ห้าสิบเอ็ด จังหวัดครับ
กลับกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงที่จะต้องเจอกับเหตุการณ์ดินถล่มนะครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ในบริเวณภาคเหนือตอนบนครับ
พื้นที่เหล่านี้เองเนี่ยนะครับถือว่าเป็นบริเวณที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ
ที่อาจจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์ดินถล่ม
ประกอบไปด้วยดังนี้นะครับ จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ลำพูน แพร่ น่าน พะเยา
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดแม่ห้องศรครับ
พื้นที่เหล่านี้เองก็ยังคงเป็นพื้นที่ที่ต้องจับตาและต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษครับ

ว่าช่วงเวลาที่เกิดดินถล่มมากที่สุดครับ
ตีสองนะครับเพราะว่าช่วงเวลาดังกล่าวนั้น
จะเป็นช่วงเวลาที่ฝนตกหนักที่สุด
ดังนั้นถ้าหากเราได้ยินเสียงหินแตกครับ
เสียงต้นไม้ล้มอื้ออึงดังมาจากป่าลึก
น้ำในแม่น้ำลำทานเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีขุ่นขึ้น
ห้ามวิ่งขึ้นเขาเด็ดขาดนะครับให้วิ่งขึ้นเขาไปอีกลูกหนึ่งนะครับ
ซึ่งจะต้องเป็นเขาที่อยู่ค่อนข้างห่างไกลนะครับรวมไปถึงต้องอยู่สูงจากร่องน้ำ
ประมาณห้าเมตร สิ่งสำคัญครับไม่ควรที่จะสร้างบ้านเรือน
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เองจะทำให้คุณปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สิน
จากเหตุการณ์ดินถล่มนะครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เข้าสู่ช่วงเข้าพรรษามาแล้ว
นี่ถือว่าเป็นสัญญาณสำคัญนะครับที่บอกว่าเมืองไทยจะมีปริมาณน้ำฝนเพิ่มมากขึ้น
นี่เองนะครับถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เกิดดินถล่ม
สีส้มสีเหลืองคือจุดที่คาดว่ามีโอกาสเกิดดินถล่ม
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตรงนี้ก็คือในบริเวณจังหวัดน่านอุตรดิษฐพิสุนุโลกสุโขทัย
ฝั่งนี้เนี่ยนะครับฝั่งที่ติดกับประเทศพม่าแถวแม่ห้องศร
ที่ติดกับประเทศพม่านะครับพื้นที่เหล่านี้เอง
ใครที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวจุดที่ต้องเจอกับภัยทางธรรมชาติแบบนี้บ่อย
บ่อยต้องติดตามประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ